ดูกันต่อที่โรคซึมเศร้าคุกคามคนในวงการบันเทิงค่ะ
หนึ่งในนั้นไม่น่าเชื่อนะพี่แคทริยาอิงลิชก็เป็นกับเขาเช่นเดียวกันค่ะ
บอกว่าตัวเองป่วยเป็นโรคซึมเศร้ากว่าสิบปีมาแล้วนะ
พยายามทานยาทั้งฉีดยาบรรเทาอาการหลายต่อหลายอย่างตามที่แพทย์สั่ง
เมื่ออาทิตย์ก่อนค่ะเห็นว่ากลับจากเมืองนอกอาการสุดหนักขึ้น
เพราะว่าไปเล่นละครแล้วก็รับบทหนักมันต้องมันเครียด
แล้วก็รับกับบทหนักมาแล้วก็อินกับบทมา

หนักข้อเข้าถึงกับว่าต้องหยุดถ่ายค่ะ
พาไปส่งรักษาตัวด่วนที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ

แต่ว่ามาเจอเรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นดิ่งเหมือนกัน

รับมือไม่ทันคือพอเข้าฉากปุ๊บเนี่ย
คือฉากหนักร้องไห้กรี๊ดแตก
คืนนั้นโทรหาจิตแพทย์เลย
เพราะว่ารับไม่ไหวคือแบบ
ร้องไห้แล้วแบบคือสะอื้น

คือจะช็อกก็เลยแบบว่าขอไปฉีดยาก่อน
เพราะว่าไม่ไหวแล้วคือถ้าไม่ฉีดเนี่ยล่วงแน่

ข่าวแบบว่าคนเสียชีวิต
ยิงกันตายผูกคอตายพูดอะไรอย่างนี้
คือมันกลายเป็นว่าพอคนเสพไปเรื่อย
จะไม่รู้ตัวว่าเราจะซึมเศร้าไปตามมันด้วยอะไรอย่างนี้
เป็นกำลังใจกับพี่แคทด้วยนะคะ